คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันหน่อยนะครับจะเป็นเหตุใหญ่
เพราะว่าตำรวจต้องสอบสวนให้รู้ความว่าจริงแล้วอาการบาดเจ็บของเด็กน้อยวัยหนึ่งขวบกว่า
ที่แขนขางอหักผิดรูปจนพาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ามีกระดูกมันงอกออกมาแล้วนะ
นั่นแสดงว่าน่าจะหักนานแล้วเด็กน่าจะเจ็บปวดทรมานอยู่นานแล้วเหมือนกัน
นี่จะเป็นฝีมือการถูกทำร้ายจากพ่อเลี้ยงหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนกันต่อนะครับ
ตำรวจสนลำหินนะฮะรับแจ้งเหตุนะครับเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเจ็ดวัน
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บแขนและขาผิดรูปนะครับ
ทีนี้มีการประสานอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกระตันยู
เข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
ด้านล่างอาคารการเคหะหนองจอก
ก่อนจะนำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีต่อไป
เพราะอะไรคุณชาวบ้านชาวช่องชาวเคหะเนี่ย
เขาร้องมาบอกว่าเจอเด็กคนนี้บาดเจ็บ
ตอนแรกนะพ่อกับแม่ไม่ยอมพาไปหาหมอ
แม่แท้อุ้มเด็กไว้จนคุณป้าท่านหนึ่งมาเจอ
แล้วเห็นเด็กขางอขาบวมแปลก
แล้วตอนนั้นน้องร้องดังมากเลยนะ
เอามือไปจิ้มโดนขาน้องน้องเจ็บปวดร้องดังเลย

ป้าคนนี้ก็บอกเฮ้ยแม่พาไปหาหมอหน่อย

ไม่มีใครพาไปจนกระทั่งชาวเคหะเนี่ย
ต้องกดดันให้พาไปหาหมอ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มารับตัวเด็กไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุครับ
ไปห้องเช่าของพ่อเลี้ยงและแม่แท้ของเด็ก
พบว่าประตูหน้าห้องล็อกไว้นะครับ

เพื่อนบ้านที่ช่วยพาเด็กส่งโรงพยาบาลก็เล่าให้ฟัง

บอกว่าช่วงสามทุ่มวันที่สิบแปดมกราคม
เดินผ่านมาเห็นแม่นั่งอุ้มเด็กน้อยอยู่นะครับ
ตรงบันไดเด็กเนี่ยร้องฮะ

มีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
แต่ถามไปแม่บอกว่าลูกตกจากเปรย์

และคนที่มาเห็นบอกมันผิดสังเกตจริง
ก็เลยบอกนะขยันขยอให้พาเด็กไปโรงพยาบาล
ระหว่างนั้นนายแชมป์พ่อเลี้ยงยืนอยู่ด้วย
นายแชมป์นี่แหละไม่ยอมให้พาไปโรงพยาบาล
อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปเองแหละนะครับ
สุดท้ายนะคุณป้าเนี่ยก็พาเป็นคนเนี่ย
ที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
พาคนในเคหะมาช่วยกดดัน

แจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธินะฮะ

สุดท้ายก็สามารถพาเด็กเข้าไปโรงพยาบาลได้นะฮะ
เห็นแล้วหนูก็เลยเดินเข้าไปถามเห็นแขนเด็กมันบวมหนูก็เลยเดินเข้าไปถาม ว่าน้องไปโดนอะไรมาแม่เขาบอกว่าตกเป พอเขาบอกว่าตกเปหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยน้องอะ
แขนแขนเหมือนแขนจะหักนะทำไมถึงไม่พาน้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้ตบเปนะอันนี้ร่วมกันทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโดนทำร้ายร่างกายมา

ส่วนที่พักอาศัยของทั้งพ่อเลี้ยงแม่แท้แล้วก็เด็กนะฮะ
รวมถึงชาวบ้านที่เป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็คืออาคารการเคหะเขตหนองจอกเนี่ยนะฮะ
พนักงานของอาคารบอกว่าเท่าที่รู้จักกับนายแชมป์พ่อเลี้ยงนะ
ก็เป็นคนสุภาพนะไม่มีอารมณ์รุนแรงตั้งใจทำงาน

หลายครั้งที่นิติบุคคลจ้างในแชมป์ตัดย่าและทำงานอื่นนะครับ
ส่วนภรรยาคนใหม่มีลูกติดหนึ่งคน
จะมาอยู่กับนายแชมป์ได้ไม่นานนะครับ
ช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาก็เห็นนายแชมป์มักจะอุ้มลูกเลี้ยงคนนี้
แล้วก็พาเดินเล่นตลอดเลย
เท่าที่สังเกตนะเขาก็เป็นคนรักลูกเลี้ยงนะ
ไม่เคยมีข่าวว่าจะทำร้ายลูกนะครับ
ไม่ค่อยขี้โมโหสุภาพนะ
นิสัยดีเข้าคนได้ครับ

ครับก็คือเราเห็นเลยว่าเขาก็ดูแลลูกเขา
ใช่เพราะว่าเพราะว่าที่เราเห็นส่วนมากอะ
ถ้าแชมป์ทำงานหรืออะไรจะเห็นลูกอยู่กับแชมป์ตลอด

มีเหตุทะเลาะวิวาสหรือทำร้ายร่างกายอะไรไม่มีครับ

คุณผู้ชมฮะตอนนี้เด็กถึงมือหมอแล้วนะครับ

ตอนที่กลุ่มพลเมืองดีหรือว่าชาวเคหะเนี่ย
เขาพาไปหาหมอหมอยังตกใจเลยคุณนะ
หมอบอกโอ้โหเด็กถูกทำร้ายแน่

แขนขาหักงอผิดรูปมานานแค่ไหนแล้วนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราไปที่สนลำหินนะครับ
ปรากฏว่าเจอแม่ของเด็กนะครับ
แล้วก็น้าของแม่เด็กเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนนะฮะ
ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงมีการสอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมน้าของแม่เด็กให้ข้อมูลมาแบบนี้
ว่านางสาวมินอายุ ยี่สิบ ปีแม่ของเด็ก
มีภาวะทางสมองที่ไม่ปกติเหมือนกัน
เชื่อคนง่ายใครชวนไปไหนก็ไป
และทีนี้มาอยู่กับพ่อเลี้ยงของเด็ก

ก่อนหน้านั้นไม่แน่ใจนะฮะว่าจะถูกพ่อเลี้ยงของเด็ก
หรือว่าผู้ชายที่คบหากันทำร้ายร่างกายอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าถึงตอนนี้ตัวแม่ของเด็ก
ให้ข้อมูลอะไรต่อตำรวจไม่ค่อยได้
ลักษณะเหมือนกลัวเหมือนกันนะครับ
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
แม่ของเด็กยืนยันว่าไม่อยากเอาเรื่องกับนายแชมป์

บอกว่าอยากให้เรื่องนี้จบไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว

พอนักข่าวถามว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายลูกจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าแม่ของเด็กบอกว่าพ่อเลี้ยงไม่ได้ทำร้ายลูกนะ
และไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ
ล่าสุดเราก็ตรวจสอบไปที่สนลำหินอีกครั้งนะฮะ
ตำรวจก็ยังคงต้องเร่งติดตามตัวพ่อเลี้ยงคนนี้มาสอบสวน
เพราะหลังจากวันที่พาเด็กไปโรงพยาบาล
พ่อเลี้ยงหายไปเลยฮะพ่อเลี้ยงหายไปเลยนะครับก็
ตอนนี้ต้องสอบสวนต่อว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงหรือเปล่านะฮะ